คนคลั่งเราอ่านข่าวมาทุกวันนะคุณ
เห็นมาก็เยอะตำรวจก็ยังเหนื่อย
บอกเลยงานนี้เหนื่อยเหมือนกัน
ถ้าเจอคนคลั่งแบบนี้แล้วโอ้พี่เขา
ด่าเป็นไฟแลบเลยลองดูค่ะ
มาเร็ว

แต่เราเอาตัวสัตว์ต่างที่เขาด่ามาให้ดู

หมาแมวมาหมดตัวเงินตัวทองมาหมดนะคะ
ทีมงานดิฉันยอมใจคุณจริงคุณก็มีความพยายาม
อันนี้ไอ้เออ เออนะนะมาเต็ม
แต่ละคำบอกเลยคลิปนี้นะเราเกือบปล่อยให้คุณผู้ชมฟังไม่ได้เพราะอะไรอะ

ก็มันทุกคำจริงแล้วมันคำหยาบทั้งนั้นเลยนะคะ
แล้วทำยังไงสุดท้ายด่าไปเถอะตำรวจบอกโอ๊ยไม่ต้องห่วง

นะบอกหนุ่มคนนี้คลั่งยาอารวาส
ด่าชาวบ้านอีกต่างหากชาวบ้านบอกอยู่ไม่ได้แล้ว
ทีนี้ตำรวจไปถึงไปถึงบ้านหลังเนี้ย
หนุ่มคลั่งยาคนนี้ตะโกนด่าตำรวจมาแต่ไกลเลยคุณ
เรียกว่าด่ามาตั้งแต่ปากซอยอะเออนะคะ
ไม่ได้ด่าแค่นั้นระหว่างที่เขาด่าไป
หมาไงคุณมันได้ยินเสียงโวยวายใช่ไหม
มะเทิงมันก็เห่าดิก็เรียกได้ว่าคนก็ด่าหมาก็เห่า
ตำรวจคนถ่ายคลิปบอกว่าเอาจริงจริงอะ

สยบคนคลั่งแต่ก็อดขำไม่ได้นะคะ
ตำรวจเนี่ยพยายามพูดเพราะพูดดีเกลี้ยกล่อมบอก
เอาลงลงมาเหอะจากชั้นสองอะแต่หนุ่มคลั่งยาคนนี้ไม่ยอมลง
สุดท้ายก็โดนตำรวจเนี่ยบุกขึ้นไปแล้วไปรวบตัวได้นะคะ
พอเจ้าตัวตอนตำรวจขึ้นไปเจ้าตัวไปซ่อนก่อนด้วยนะคุณ
เขาบอกว่าถูกจับมาแล้วนะจ๊ะสามรอบ
ปล่อยมากี่รอบก็เป็นแบบนี้

เล่นว่าชาวเน็ตเขาทำอะไรรู้ไหมคุณ ครับ
เขาไปนั่งนับคำศัพท์

ใช่ค่ะว่าได้ทั้งหมดกี่คำนะคะ
อะแหม่ไม่น่าเลย

ครั้งที่ห้าปล่อยออกมาจะเป็นอีกไหม
น่าจะไปนั่งด่าต่อในโรงพักแหละผมว่านะฮะ